คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาตามเรื่องนี้ต่อกันหน่อยค่ะ
ที่เราเล่ากันไปเมื่อวานว่ามีลูกชายอดีตทหารที่ทะเลาะกับลุงข้างบ้าน

ที่บอกว่าลุงข้างบ้านสร้างกำแพงลุกล้ำที่ดินเนี่ยนะคะทะเลาะกัน
สุดท้ายเนี่ยลูกอดีตทหารไปเอาปืนของพ่อ
ยิงใส่ลุงข้างบ้านจนเสียชีวิต
ของลุงข้างบ้านมาช่วยก็โดนด้ามปืนไปจนบาดเจ็บไปเนี่ยนะคะ
ตามความคืบหน้านิดนึงแต่เล่าย้อนนิดเดียวค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็คือนายเอกรงโรจนวิชัยอายุสามสิบเก้าปี

ใช้ปืนจุดสี่ห้ายิงใส่นายดำรงสิริพฤกษ์อายุ
กระสุนเข้าชายโครงขวาหนึ่งนัด
หน้าผากซ้ายหนึ่งนัดเสียชีวิตหน้าบ้าน

คือเป็นญาติของผู้เสียชีวิตเขามาช่วยมาห้ามอะค่ะ
ชื่อว่านายสุพศอายุหกสิบเก้าถูกด้ามปืนตีหัวจนหัวแตก

นายเอกรงค์ผู้ก่อเหตุเขาทะเลาะกับผู้เสียชีวิต

ผู้เสียชีวิตกับคนเจ็บเขาเป็นญาติกันนะคะ
ทีนี้นายเอกรงไปเอาปืนในบ้านเป็นปืนของพ่อ

ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยวิ่งหนีเข้าไปในบ้าน
ล้มแต่ผู้ก่อเหตุวิ่งตามเข้าไป
โอ้โหใช้รองเท้าแตะของผู้เสียชีวิตเนี่ย

ผู้ก่อเหตุเลยเอาด้ามปืนตีใส่หัวนายสุพธ

ทีมข่าวได้คุยกับผู้ก่อเหตุคือนายเอกรง
เขารับสารภาพว่าตัวผู้เสียชีวิตกับตัวเขาเนี่ย

บ้านของผู้เสียชีวิตสร้างกำแพงลุกล้ำมา
ในพื้นที่ของเขามานานแล้ว
มีปัญหากันมาเป็นสิบปี

บ้านของนายสุพศที่เป็นญาติของผู้เสียชีวิต
บ้านอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านของผู้ก่อเหตุ

ก่อนเกิดเหตุเถียงกันค่ะ

ไปเอาปืนของพ่อที่เคยเป็นทหาร

ผมไปแบบตะโกนว่าเขาอะไรเขาไม่ใช่
ครับอยู่ดีเขาบอกมันไส้มึงอะ ไส้มึงอะมึงมาเลย

ไหม เขาพูดอย่างนี้เลยเขามาท้าทายมา

แล้วตอนนั้นคนคนตายเขาอยู่ตรงตรง
ก็เห็นว่า มีพวกแล้วเขาก็เดินมาสมทบ
ที่เขามาหาเรื่องก็คือประเด็นคือ
หลานเขาเอารถหกล้อใหญ่มาจอด
หน้าบ้านแล้วแบบว่าเข้าออกลำบาก
มีปัญหาเรื่องที่ที่ดินคือยังไง

อยู่แล้วก็ไปดู ไปดูตอนนี้ได้เลยมัน เอ็นเข้ามาเยอะ อ๋อ

ไปเจอกับภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะ

ที่ดินที่บอกว่ามันเป็นประเด็นพิพาทที่ทะเลาะกันนะคะ
รั้วบ้านที่ทางผู้ก่อเหตุอ้างว่า
สร้างไปลุกล้ำที่ดินของเขาใช่ไหมคะ

คือรั้วตรงนี้มันเป็นรั้วสังกษี

ตอนสร้างมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร

เขาก็เอาลวดมามัดมาดึง

แต่ทางฝั่งผู้ก่อเหตุก็ยังไม่พอใจ
มีการมารังวัดที่ดินปักหมุดแบ่งพื้นที่
ภรรยาผู้เสียชีวิตบอกว่าพอมาวัดแล้วเนี่ยนะ
ไอ้รั้วตรงนี้มันกินที่เขาไม่กี่เซนติเมตร
คือตัวผู้เสียชีวิตเองก็พยายามจะดึงรั้วให้มันกลับเข้ามาอยู่ในที่ดินของตัวเอง
แต่เขาก็ยอมรับแหละว่าทำได้แค่ดึงกลับเข้ามา
เขาไม่ได้รื้อไม่ได้ทุบไม่ได้ทำใหม่

เขาบอกเขาไม่ได้ทำใหม่ก็เพราะว่าเขาไม่มีสตังค์
ตอนนี้ไม่มีเงินจะไปแบบโอ้โหมาทำรั้วใหม่เลย
พยายามแก้ไขปัญหาแบบเฉพาะหน้าไปก่อน
ก็เนี่ยพยายามจะดึงให้มันกลับเข้ามาอยู่ในที่เดิม
คือดึงอย่างนี้ยังไงมันก็ไม่อยู่หรอกใช่ไหม แล้วโอ้โหทำกำแพงเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ถูกนะฮะ หลายหมื่นนะ ฮะ อืม มันก็มีราคาค่าใช้จ่ายอะ ค่ะ ก็ดูสิเนี่ยต้นไม้ของแม่เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ล้ำเขาเท่าไหร่
แต่เราก็ทำอะไรให้เขาไม่ได้เราก็กลัวมีปัญหา
ตลอดที่ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีที่เราสร้างรั้วตรงนี้มาครับเขาเคยมีแบบว่าเฮ้ย เอารั้วออกได้ไหมมันกินที่เรานะเขาเคยมี อ๋ออ๋อ

เขาพูดครั้งเดียวที่เอา
เอารังวัดมาวัดเนี่ย
แล้วแม่ก็ไม่รู้ว่าเขาเก็บกฎมาตั้งนาน
เก็บกฎมาถึงขนาดยี่สิบกว่าปีแล้วมาฆ่าพ่อ

ถ้ามาคุยดีๆมันก็พร้อมที่จะช่วยกันแก้
ใช่ป้าก็บอกว่าป้าก็อยากจะลื้อแต่ทีนี้
ยังไงอะมันเงินมันน้อยใช่ไหม
ถ้าเราทำเราก็จะเดือดร้อนไหม
ทีนี้ค่ะตัวนายสุพศเป็นญาติของผู้เสียชีวิต
ที่เข้าไปช่วยแล้วโดนด้ามปืนตีหัวนะคะ
เขาเย็บสิบห้าเข็มค่ะคุณผู้ชม
นี่เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานได้ยินเสียงปืน

เห็นผู้เสียชีวิตเป็นญาติกันถูกไล่ยิง
จนเขาวิ่งหนีเข้าไปในบ้านยังโดนไล่ยิงเนี่ย

จะไปแย่งปืนของผู้ก่อเหตุออกจากมือของผู้ก่อเหตุ
แต่ผู้ก่อเหตุเอาด้ามปืนตีใส่หัว
นี่นะคะที่เขาพยายามจะไปช่วยไปห้ามไปดึงแย่งปืนออกมา
ก็เลยเนี่ยต้องเย็บสิบห้าเข็มเลย
เรื่องที่ผู้ก่อเหตุอ้างว่าตัวนายสุพธเอง
ก็เอารถไปจอดขวางหน้าบ้านเข้าออกบ้านไม่สะดวกบ้าน
อยู่ตรงกันข้ามกันกับบ้านของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ
นายสุพธบอกว่าอ้าวผมก็ไม่รู้
ถ้ามันเป็นปัญหาจริงก็มาบอกสิ

พอมีปัญหาแล้วมันไล่ยิงกันแบบนี้เนี่ยนะ
มันใช่เหรอนี่นะคะ
ที่สพคลองหลวงค่ะแม่ของผู้ก่อเหตุไปเยี่ยมลูกชาย
ทีนี้ไปถามข้อมูลจากแม่ของผู้ก่อเหตุหน่อย
แม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่ายอมรับว่า
มันเป็นเรื่องของที่ดินจริง
ก็เหมือนกับที่ลูกชายบอกตำรวจนั่นแหละ
ทางครอบครัวก็จะทำรังวัดคือวัดที่ดินนะคะ
แต่แม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่าทางฝั่งผู้เสียชีวิต
ไม่เคยคิดจะแก้ไขมาหาเรื่องลูกชายแม่ด้วย
วันเกิดเหตุตัวนายสุพธคนเจ็บมาหาเรื่องลูกชายแม่ถึงหน้าบ้านนะ
นี่แหละมันทำให้ลูกแม่ทนไม่ไหวก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้น
ในวันเกิดเหตุก็คือเหมือนว่าลูกชายโดนมาหาเรื่องก่อน
โอ้โหลูกมาเขย่าประตูด่าด่าด่าหยาบคายไม่พอมาด่าแม่ด้วย
แม่บอกทำไมเช่ามาหาเรื่องเมื่อก่อนก็มาหาเรื่องทีแล้วลูก
ทางรักษาการผู้อำกับการสภคลองหลวง
พันตำรวจโทสุชัยแสงส่องก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวจะต้องสอบปากคำทั้งสองฝั่งอย่างละเอียดนะคะ
เพราะอย่างที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังมันก็ยังไม่ค่อยตรงกันในบางประเด็น
ส่วนตัวผู้ต้องหาก็ส่งฝากขังที่ศาลปฐุมธานีพรุ่งนี้
ไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะผู้ต้องหาขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนนะคะ
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
ส่วนข้อหาเรื่องของอาวุธปืนเนี่ยค่ะเดี๋ยวรอเอกสารมายืนยัน
เพราะเห็นบอกว่าเป็นของพ่อใช่ไหมคะที่เป็นอดีตทหาร
แต่อย่างไรก็ตามมันก็ถือว่าเป็นความผิดปืนผิดมือค่ะ
เพราะเป็นของพ่อพ่อเป็นผู้ครอบครองแต่ตัวเองเอามายิงอะนะคะ